จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคย
แรงลาแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า
จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไร
เคยรักลาลาแต่ก็ยังรอข่าวรักของเธอเป็นหลักเลยรู้ไหม จะได้ใจหรือเปล่า เขาจะตีกันปะ

ไม่หรอกซออะเทนางแป๋ว
มาอย่างดี พวกมึงพวกมึงหลังหลังกูบักควาย ถ้าแต่ง
ทั้งรถ บ่ได้ ของก็ของผม ซื้อก็ซื้อผม หนูนี่ แม่ แม่บอกให้ไป ปิกบ้านกับแม่เดี๋ยวอี้ เดี๋ยวพวกพี่ไปก่อนแล้วกันแล้วถ้าได้ข่าวยังไงเดี๋ยวรีบส่งข่าวโอเค
สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อยคุ้มค่า

รับสมัครตัวแทนวันนี้ นิสสันนาวาร่า Black Edition ขอบคุณ
ได้เด้อครับ ครับ คืบหน้าหยังบ่ครับ ครับ พง ซ้อ แทน โอ้โหครบทีมกันเลยนี่จะไปใส่กันเนี่ย ยังไม่เรียบร้อยเลยครับซ้อเจ้าหน้าที่ เป็นไงบ้าง
พิ่นออกไปเมื่อกี้เนี่ยกำลังมาหาเรื่องกันอยู่ว่าจะเสียวจังไหนต่อ อันนี้เป็นทีมงานนักข่าวครับด็อกนิว เพิ่นมาเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละแล้วก็สิ เข้าป่า สวัสดี
ผมคงดูแลไม่ไหวครับ เข้าไปเฉพาะผู้ชายดีกว่า โอเคถ้างั้นเดี๋ยว ผมไปกับไอ้พงษ์เองครับ

เอ้าได้ไงอะก็มาด้วยกันก็ไปด้วยกันดิ

และอีกอย่างนะ คนแมนๆอย่างต่อเนี่ย
สมควรที่จะได้เข้าไปในปากครับผม

ต้องนึกถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
แล้วถ้าเข้าไปช้ากว่านี้แล้วตาแก่บุญเกิดเป็นอะไรขึ้นมา

ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอสัมภาษณ์ชาวบ้าน
เพื่อทำสกู๊ปแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวนดี้อยู่ที่ป่าชายแดน

เพื่อตามหานักท่องเที่ยวที่หายเข้าไปในป่าหลายวันแล้วนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของป่าค่ะ
ที่ไม่สามารถทำให้นักท่องเที่ยวออกมาจากป่าได้
ป่านี้มีชื่อว่าเป็นป่าอาถรรพ์
ด็อกนิวจะมาไขข้อข้องใจความจริงเกี่ยวกับป่าอาถรรพ์แห่งนี้ค่ะ
เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นปิดทาง พวกเขาเลยมารวมกันทำพิธีขอให้เพิ่นเปิดทาง
ผู้ใดเข้าไปมันก็หายเบิดอะ บ่มีผู้ใดกล้าเข้าไปดอก ป้า
อาถรรพ์ ไผเข้าไปก็วิทางออกมาได้ดอก ไผเข้าไปก็ตายกันเบิด ตายได้ยินบ่ตายตายกันเบิด
ช่วยฉันหน่อย ไปตามพานผีมาให้ฉัน

ซอ คนของซอได้เรื่องแน่นะ โอ้ย
เลิกขัดฉันสักเรื่องได้ไหมเยมันนี่
ระดับเหยี่ยวสาวในตำนานอย่างฉันนะแค่นี้ไม่มีพลาดอยู่แล้ว

คิดอะไรอยู่เนี่ย คิดถึงหนูนิด ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้ฉันได้ยินไม่ค่อยชัดเลยอะไหนแกพูดให้ฟังชัดๆอีกทีดิว่าแกคิดถึงอะไร ฉัน พูดอะไรไม่ได้พูดอะไร ก็ตะกี้แกพูดว่าแกคิดถึงหนูนิด
ผมจะพูดทำไม นี่แกเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า แกเพิ่งพูดไปเมื่อตะกี้
นี่เองนะว่าแกคิดถึงหนูนิด ซอก็ได้ยิน นี่เลิกปิดบังได้แล้ว
คนทางออฟฟิศเขารู้กันหมดแล้วว่าแกชอบเขา

เออ พวกเราเป็นนักข่าวหูตามันก็ต้องไว
เรื่องแบบนี้ช้าไม่ได้อยู่แล้ว

ยังดีนะ ที่แกยังมีโอกาสได้พูดคุยกัน
คนเรานะ ถ้ารักกัน
อยากบอกรักกันอยากทำอะไรก็ทำไปเลย
ดูอย่างฉันกับตาแก่บุญเกิดนะสิ
เลิกกันมาเป็นสิบปี ดูเหมือนจะไม่สนใจกันนะ

วันนี้เวลานี้เนี่ย

ฉันรู้สึกโคตรเสียดายเวลาเลยว่าที่ผ่านมาทำไมฉันไม่เคยพูดดีกับมันเลยวะ
ซ้อยังรักพี่เกิดอยู่ใช่ไหม?
ซอ แวนดี้รู้ค่ะว่าซอยังรักพี่เกิดอยู่

ค่ะ เพราะว่าเวนดี้เติบโตมาเป็นนักข่าวที่ดีได้อย่างทุกวันนี้เนี่ย

แต่ที่ทำไปแกล้งไปก็เพราะหมั่นไส้ซอสเท่านั้นเองแหละ
แล้วแวนดี้ก็รู้ด้วยค่ะว่า พี่เกิดอะ ก็ยังรักซออยู่
เมาขนาดนี้ก็กลับบ้านไปเถอะค่ะ เขากลับกันหมดแล้ว

เหงาแบบนี้ก็หาเมียสักคนสิคะพี่เกิด
เมียเคยมี แต่มันหนีไปแล้ว

ลูกผู้ชายชื่อนายบุญเกิด มีเมียแค่คนเดียว
แล้วบอกเลยนะ จากนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ฉันเข้าโรง

อยากให้เรื่องวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีจัง
ซอจิ๋มกับพี่เกิดอะจะได้สะสางเรื่องที่ค้างคาให้จบสักที
ส่วนนายอะโทรหาหนูนิดซะ ก่อนที่จะไม่ได้พูดอะไร โทรหาเลยแทน

ซ้อว่าเสียงมันใกล้ๆนะ
คือพี่มีอะไรจะบอกอะ

มีอะไรจะบอกก็บอกไปเขารอฟังอยู่

พี่แทนมีอะไรจะบอกกับหนูนิดเหรอคะ?

แม่ให้หนูนิดมานะคะ

พาพี่เกิดกับพี่สมใจ

ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนอะ

อนดังคือ
หนูนิดก็เล่าเรื่องที่หนูนิดได้ยินเสียงพ่

แม่ หนูนิดเชื่อว่า ป้อเปิ้ลคงรอเฮาอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่านั่น
ถ้ามันเกิดอีหยังขึ้นกับลูก แม่จะทำจะได้
หนูนิดเชื่อว่า ถ้ามีอะหยังเกิดขึ้นกับหนูนิด ป้อต้องช่วย
แม่เจื้อป้อ เจื้อหนูนิดเต๊อะ

แล้วป่อก็บ่ปิกบ้านอีกเลย
แม่ แม่เชื่อหนูนิดเตอะ หนูนิดสัญญา
ว่าหนูนิดจะปิกบ้านมาหาแม่
แม่ก็คิดถึงพ่อกูวัน
แม่บ่อยากฮู้กะ ว่าป้ออยู่ที่ใด

บ่อยากพาป้อปิ๊กบ้านกะ
หนูนิด ไม่อยากมีอะอย่างติดค้างในใจไปตลอดชีวิต

ถ้าปี้บ่ไป ก็เท่ากับว่า
ปี้ปล่อยให้คนจั่วมันทำลายชาติบ้านเมือง
แล้วต่อไปเนี่ย ลูกหลานเฮาจะเป็นจะได้
ปี้ต้องเปิดโปงคนจั่วมันให้ได้
ปี้สัญญาเด้อว่าปี้จะปิ๊กมา
พี่สมใจ
แม่ มีอะหยัง
บะหมี่ บะหมี่ลูก

ถ้าลูกจะไป ลูกก็ไปเถอะ
ป้อ ปิกบ้านไปตัวเนอะ
หนูนิดสัญญา ว่าหนูนิด จะปิกบ้านมาหาแม่
เอาดี

อ๋อ นนไง มานั่นละ นั่นคือพรานผี ผู้เชี่ยวชาญป่าแถบนี้ทั้งหมด
แต่เลิกทำอาชีพนี้มา สิบห้า ปีแล้ว พรานผี สวัสดีด้วยจิ๋ม
บ่ได้พ้อกันโดนเลยน้องเอา สวัสดี พรานสบายดีนะ สบายดีอยู่
นี่บักเจ๋งผู้ซอยข่อย สวัสดีพี่น้อง โดยเฉพาะไอ้แวนดี้
เออว่าแต่เจ้า มั่นใจแล้วล่ะบ่ว่าสิเข้าไปนะ
ฉันมั่นใจ ถ้ามีพานผีฉันยิ่งมั่นใจ
แต่ว่าเขาก็เคยแฮดผ่านมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้เราต้องทำให้สำเร็จ

พรานผีใช่พรานคนที่พาพ่อของหนูเข้าป่าเมื่อสิบห้าปีก่อนหรือเปล่าคะ
นี่หนูนิด เป็นลูกสมชาย
ค่ะ พ่อเขียนไว้ในบันทึกว่า
พานเป็นคนพาพ่อเข้าป่าเมื่อสิบห้าปีก่อน สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อย
คุ้มค่า เซวาแอมพูโสมดำ รับสมัครตัวแทนวันนี้
พลานเคยเจอพ่อหนูใช่ไหมคะ พ่อ พ่อยังบ่ตายแม่นกอ จะข่าวอะไรข่าวอะไรก็สืบหาได้หมดข่าวอะไร
สนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
แอทแทกเปลี่ยนโฉมจากถุงเขียวเป็นถุงขาว
สารพัดคราบหนักจัดการง่าย
ยาอมกำกิกเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ ยาอมกล่องเหลือง

อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง

โอ๊ยถ้ามันจะลำบากคนอื่นเขาขนาดนี้เนี่ย

โอ๊ยไม่ลำบากหรอกซอแค่เนี้ยสบายจะตาย ไป อ้าวพอพอได้

เป็นอย่างไรบ่ครับ ระวัง
ระวังเด้อครับผม ในป่ากิ่งไม้มันหลาย

จ้ะ ไป ไป

ครั้งสุดท้ายที่พานเจอพ่อหนู

วังหันบักสมชายเพิ่นจ้างข่อยให้นำทางเข้ามาในป่า
เพิ่นบอกว่า สิมาตามหาไผก็บ่ฮู้ เห็นว่าเป็นนักพิทักษ์ป่าอิหยังนี่ล่ะ

ข้างหน้านะบ่มีไผเข้าไปดอก มันเป็นป่าอาถรรพ์

พวกมันสร้างเรื่องหลอกชาวบ้านให้กลัวมากกว่า เพราะมันกลัวว่าจะมีใครไปเห็นมันทำเรื่องผิดกฎหมาย
บางทีอาจมาเจอพวกมัน แล้วก็ถูกจับตัวไปก็ได้
อย่างนั้นเรารีบไปแจ้งตำรวจก่อนดีไหม ไม่ได้พี่
คืนไปแจ้งเลยเนี่ย ไม่มีหลักฐาน พวกมันก็รู้ตัวก่อนนะสิ
แต่ถ้าพี่กลัวนะ พี่รออยู่ตรงนี้ก็ได้นะ

ไปก็ไป
เฮ้ย ไปก็ไปวะ
ตอนนั้นล่ะ ข้อยจึงได้ฮู้ความจริง
ว่าบักสมชายกับบักบุญเกิด เป็นนักข่าว เพิ่นมาจากลำปาง

ขนยาผ่านป่าห้อยต่อจากฝั่งพุ้น
ซุ่มนั่นนะบ่แม่นแต่คนใหญ่อย่างเดียวเด้
แต่ลอบตัดไม้ลักของป่าอิหยังที่ผิดกฎหมาย

ก็เลยย้ายไปหนีอยู่หมองอื่น

ที่จริงเรื่องนี้ฉันก็พอรู้มาบ้างนะ
ฉันบังคับให้ตาแก่บุญเกิดไปแจ้งความ
หรือว่าครั้งนี้เป็นฝีมือของพวกมันด้วย

นี่มันก็นานมากๆแล้วนะคะ
พวกนั้นก็คงไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ

เพิ่นใช้เป็นเส้นทางขนยาเสพติดเข้ามา

ถ้ามีการขนยาเสพติดจริงๆ ทำไมถึงไม่มีใครเข้ามาปราบปรามล่ะคะ?
ทำไมถึงได้ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเป็นสิบปี

นี่

ถึงผมสิระเบิดภูเขาเผากระท่อมบ่เก่ง

อืม อืม อร่อยมากค่ะ

ครับครับครับเจเอาแบ่งกันเข้าใหญ่กันก่อน อืมครับผม ซอก่อนค่ะ

กังวลเรื่องลุงเกิดเหรอคะ?
ถึงจะตีกันบ้างอะไรกันบ้างนะ
แต่พอรู้ว่ามันตกอยู่ในอันตรายก็อดเป็นห่วงมันไม่ได้
ลุงเกิดจะต้องปลอดภัยค่ะซ้อ
ซอต้องขอโทษหนูนิดแทนตาแก่บุญเกิดด้วยนะ
ถ้าวันนั้น มันไม่ขี้ขลาดจนเกินไป
เราก็คงเรียกร้องความยุติธรรมให้สมชายได้
สมชายก็จะไม่ต้องมาอยู่โดดเดี่ยวอยู่กลางป่าแบบนี้
นี่มันคงเป็นกรรมจากความขี้ขลาดของทั้งซ้อแล้วก็ตาแก่บุญเกิด
ทุกอย่าง มันมีเวลาของมันค่ะซ้อ

อ้อ

พ่อ

หนูนิดหนูนิด หนูนิด หนูนิดหนูนิด พี่แทน

หนูนิดก็เดินตามเสียงพ่อมา
และหนูนิดก็ได้ยินเสียงพ่อมาทางนี้ อะพี่ไทยโอเคโอเค

พี่ไม่รู้นะว่าสิ่งที่หนูนิดเห็นมันคืออะไร

อาจจะไม่ใช่พ่อหนูนิดนะ

รอให้สว่างก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินตามทางที่หนูนิดอยากไปเร็ว
พี่แทนช่วยหนูนิดด้วยนะ
ช่วยตามหาพ่อนะ สนับสนุนโดยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน แอทแทกเปลี่ยนโฉมจาก

ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เติมพลังให้รถของคุณ เติมที่ปั๊มซัสโก Fill Your Day

อ้าว เดี๋ยวนี้ซุ่มผู้หญิงหายไปใส่กันเบิดเนี่ย
พู้นไปขี้อยู่ในป่าพู้นพาน

ไม่อยู่แวบเดียวเนี่ยเมาใหญ่เลยนะ
แล้ว อ้าว หนูนิดหายไปไส เดี๋ยว แล้วไอ้แทนอะไอ้แทนอยู่ไหน

ผีป่าที่ไหนคุณหมีโดนผีป่าจับตัวไปเหรอ?

ก่อนที่เพิ่นสิไปพ้อกับหยังสิมันเป็นตาย่านกว่าผี

พอดีเพื่อนๆผมค่อนข้างสิใจร้อน

วุ่นวายจริงพวกนักข่าว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวครับ เอาไงดีไอ้พงษ์

เขาบ่ให้เขาไปเขาก็ต้องตามใจเขา

หนูนิด
ฉันว่าเราแยกกันหากันดีกว่า

แบบสูงสุดยอดเลย ได้ค่ะ

อ้อ

พ่อพ่อบอกว่ามีอะไรแถวนี้หนูนิด

ไอ้พวกแก๊งทวงหนี้

แล้วมันมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงอะ

ไหนพี่ดูดิ
ดูดิ อย่าบอกนะว่า พวกมันค้ายาเสพติดอย่างที่พานผีบอก

เป็นยังไงบ้างคะ ไม่เป็นไร หลบก่อนเถอะเดี๋ยวมันเห็น

โอ้ย มันบ่มีเสียงหยังดอก

คันมันบ่แม่นล่ะ

ไปเบิ้งเดี๋ยวนี้มึงออกไปเบิ้งเลย
ซุมึงเดี๋ยวเฝ้าคนให้มันจะไว้

เอางี้

พี่แทน ระวังตัวด้วยนะ
เฮ้ยกูอยู่นี่เว้ย เฮ้ย
แล้ว

เฮ้ย เฮ้ย นิดเร็ว

ไป ไปเบิ่ง

สองคนนี้มัวแต่กอดกันอยู่ได้

หมอช่วยหนูนิดด้วย ไปซะ สนับสนุนโดยเบอร์ดี้ สามสิบ ปีเคียงข้างคุณ
ไป ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา

ที่ปั๊มซัสโก Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ

เชอรี่ หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษ ใหม่ ยามาฮ่าฟาซิโอไฮบริด Gen ใหม่สไตล์
เนี้ย ลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้ง
ล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำ

ไอ้โชค หนูนิด
เฮ้ยเฮ้ยพี่เกิดพี่เกิดพี่เกิดผมเองพี่

พี่พานรออยู่ตรงนี้นะ ดูฝั่งนี้ให้ด้วย

ป้อ สมชาย
ป้า
มีพอครองเห็นอะไรครับ

พ่อจ๋า พ่อ

เก่งหลายมึงเก่งหลาย

ดีใจที่ได้เจอตัวแกเป็นๆสักทีนะ

เป็นตัวการที่ทำให้พ่อของไอ้พงษ์ตาย

ยืนโง่อยู่เฮ็ดหยัง ครับเสีย เข้ามาเลย

เดี๋ยวกูจะซัดพวกมึงให้ยับเอง เฮ้ย

มึง

ไอ้เสียหมา
ตัวไป สอ สอ สอ สอ สอ สอ สอ สอ สอสอเป็นยังไง

มันจุก ฮะ สอน

ภัย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย

เค ไม่มีใครเป็นอะไร โอเคนะ

ปากเสีย เราเราไม่ได้

ก่อนนะ ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นได้ ใจเย็นได้เสียพี่

พูดจะได้เกิด ไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น พี่พงษ์ใจเย็นก่อนพี่พงษ์ พี่เกิ

โอ้โฮ

อืมปาก

สิ อืม อืม แล้ว

สิบห้าปีที่แล้วเนี่ย

อะไรขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วในป่าคะ สม

มาได้ แต่สมชายถูกยิงตายในป่า มันเป็นเพียงการสร้างข่าว เพื่อให้คนกลัว และไม่กล้าเข้าไปยุ่งในป่านั้นอีก แล้วทำไมเมื่อมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น คุณบุญเกิดถึงไม่
ทำอะไรเลยทั้งๆที่มีหลักฐานมากมายขนาดนี้คะ ผมยอมรับจริงๆว่าตอนนั้นผมกลัวมากและความกลัวของผมเนี่ยมันเฝ้าหลอกหลอนผมมาตลอดระยะเวลาสิบห้าปี
ผมเสียใจมากที่ปล่อยคนชั่วมันลอยนวลทำผิดกฎหมายแบบนี้มาตลอดผมขอยอมรับผิดครับขอโทษด้วย ค่ะคุณผู้ชมหลายคนที่หายเข้าไปใน
ป่าอาถรรพ์และเชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับ นั่นไม่เป็นความจริงเลย
ค่ะ เพราะในป่าอาถรรพ์มันคือผู้มีอิทธิพล ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเสี่ยหมีที่หากินกับป่า และนี่
คือภาพของขบวนการค้ายาเสพติดที่ใช้คำว่าป่าอาถรรพ์มาบังหน้า จนสามารถทำเรื่องผิดกฎหมายได้มากกว่า สิบ
ห้า ปี จากแค่คดีเกี่ยวกับป่าอาถรรพ์คดีเดียว สามารถขยายผลจนจัดการได้อีกหลายคดี จัดการเสี่ยหมีที่ทำผิดกฎหมายทั้งหนี้นอกระบบ ทวงหนี้โหด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ บ่อนพนัน เราต้องเชื่อมั่นว่า
พวกเราทุกคนสามารถสร้างสังคมให้เปลี่ยนแปลงได้จริง สมชาย ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลหนูนิดแทนแกให้ดีที่สุดนะเพื่อน ไม่มีอะไรต้อง

หนูนิดเป็น หนูนิดก็บ่เป็นก็ได้ ลูกบอกพ่อเปิ้ลไปละ แม่จะห้ามได้จะใด พ่อเปิ้ล คงได้ยินที่ลูกพูดไปหมดละ แม่จะ
ขัดใจป้อปันไดกา ป้อจ๋า แม่ฮื้อหนูนิดเป็นนักข่าวเหมือนป้อละเนอ หนูนิดจะได้

พี่บอกป้อได้แล้วเนอะ หนูนิดขอบคุณนะแม่ หนู
นิดฮักแม่แต่แต่เลยเจ้า แม่ก็ฮัก
เนอะ พี่กบ เจม เราฝากลูกตัวเนอะ

จากประวัติบันดาลเมีย

ฉัน หนูนิดนิตยามิตรแท้

นี่นี่ศาลาวัดครับพี่น้องศาลาวัด
ผมมาซอยหลวงพ่อส่อมศาลาวัดครับพี่น้องครับ
หลังคากำลังผุพังเลย พี่น้องกำลังซอยกันครับ
งานเล็กงานน้อยสรพงษ์ไปซอยเบิดนั่นละ
เอาสรพงษ์เฮลมี
ตอนนี้ซอจิ๋มก็ไม่ต้องออกหาข่าวคนเดียวเหงาๆอีกต่อไป
เพราะมีลุงเกิดติดตามไปด้วยทุกที่

ส่วนเจ๊แวนดี้พอมีเวลาว่างก็ชอบหนีไปปิ้งไก่
โรคกลัวไม่สวยไม่อยู่ในหัวอีกต่อไป

มนรักไก่ปิ้งดีไหมเนี่ย

ผัดหมี่โคราชฮ้อนๆจ้าผู้บ่า
เจ๊แป๋วก็ตั้งหน้าตั้งตาขายผัดหมี่จนกระทะแทบทะลุ
เพราะมีหนุ่มๆมารอคิวเพียบแน่นร้านทุกวัน
พี่เห็นยายก็เป็นสีชมพูไปหมดเลยเนาะ
ส่วนน้องต่อก็กลายมาเป็นลูกค้าร้านประจำป้าไหม
และที่ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็คือ
ตอนนี้น้องต่อกำลัง in love กับพี่บิ๊กจ้า

คอยทำอาหารอร่อยๆให้เรากินในโต๊ะอาหารของทุกมื้อ
แม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแค่ไหน
ก็มักจะสัญญากันเสมอว่า เพื่อฉลองให้กับ Doc News สำนักข่าวออนไลน์อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

แต่หมู่เฮาก็มาเพื่อผดุงความยุติธรรมเด้อพี่น้อง

ปวดทั้ง เจ็ด เบลล่าพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา บัตร Be First Smart Rabbit
ไลน์ Pay จากธนาคารกรุงเทพ ถ้าปี้โบไป ก็เท่ากับว่า ปี้ปล่อยให้คนจั่วมันทำลายชาติบ้านเมือง

ปี้ต้องเปิดโปงคนจั่วมันให้ได้

พี่อะรออยู่เมื่อกี้ไม่พูดสักทีพี่ก็เลยไปต่อ
ลืมอะ
จะข่าวอะไรข่าวอะไร
ก็สืบหาได้หมดข่าวอะไรข่าวอะไรไม่เคย
รถแล่นมาแต่ก็ยังรอ

ได้ใจหรือเปล่า

อะไรข่าวอะไรไม่เคย

โปรดติดตามตอนต่อไป